กระแสศรัทธาครูบาบุญชุ่มนะคะ

หลายคนนะเดินทางไปรอครูบาบุญชุ่ม

วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วที่เชียงรายเห็นไหมคะ
มากันเนี่ยทั้งลูกเด็กเล็กแดงจูงมือฝ่าสายฝน
ยากาศภายในวัดพระธาตุดอยเวียงแก้วอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ตั้งแต่ช่วงเช้าเมื่อวานเนี่ยคึกคักไหมล่ะคะ
คักเต็มไปด้วยชาวบ้านศิษยานุสิตจำนวนมากค่ะ
หลั่งไหลไปทำบุญแล้วก็รอกราบไหว้ขอพร
จากครูบาบุญชุ่มพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งล้านนา
นี่ถ้ามีโอกาสฉันก็อยากจะไปนะเนี่ย
ชาวบ้านได้ร่วมกันก่อเจดีไซน์ แปดหมื่นสี่พัน กอง
เพื่อทำบุญในโอกาสที่ครูบาบุญชุ่มเนี่ยท่านจะมาจำวัดอยู่ที่นี่
หลังจากที่ท่านหายจากอาการอาภาษณ์
ก่อนที่จะเดินทางไปจำพรรษาที่วัดพระธาตุดอนเรือง
เมืองพงศ์จังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมาต่อไปนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการประกาศวันเดินทางนะคะ
แต่คุณผู้ชมสังเกตนะคะคือนักข่าวของเราบอกว่า
เชื่อไหมว่าคนมาเยอะมากหลักหมื่นมาจากหลากหลายเลย
โดยเฉพาะกลุ่มชาติภัณฑ์ชาวไทยใหญ่ไทยลื้อ
จากอำเภอแม่สายแม่จันทร์แล้วก็เชียงแสน
บางส่วนเนี่ยพี่เบิร์ดเชื่อป่ะ ว่า
จูงมือข้ามมาจากฝั่งลาว
จูงลูกจูงหลานข้ามมามารอกราบไหว้ครูบาบุญชุ่ม
แม้สายฝนจะโปรยปลายลงมาอย่างที่เราทราบกัน

ฝนตกฝนตกแล้วก็น้ำท่วมด้วย
ทุกคนบอกว่าไม่กลัวปักหลักรอแบบนี้อย่างใจจดใจจ่อนะคะ
จนกระทั่งครูบาบุญชุ่มท่านเดินออกมาจากกุฏิกลางน้ำ
มาที่สาราหน้าองค์สมเด็จพระคันธระองค์ปฐม
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ภายในวัด
แล้วก็ได้มีการแจกพระเครื่องหนังสือธรรมะผ้าห่มให้กับญาติโยม
ก่อนที่จะนั่งสวดมนต์ให้พรพร้อมกับเขย่ากระดิ่งเป็นระยะ
จากนั้นนะคะก็ให้ลูกศิษย์นำน้ำมนต์ไปประพรมให้แก่ญาติโยมทั่วไปนะคะ

ศิษยานุสิตท่านเหนียวแน่นจริงนะตั้งแต่ตอนออกจากถ้ำแล้วนะ